เรื่องราวที่จะให้ดูต่อเป็นเรื่องของงานแต่ง
งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ
แต่ว่างานแต่งนี้ที่จะให้ดูเนี่ยโอ้โหมันแปลกแล้ว
ฮือฮาจริงมาเป็นขบวนมาเป็นขบวน
แล้วรวบรวมเอาไว้หมดกับสิ่งที่หาดูได้ยากจริงนะครับ

เอาเอาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกับสีสันของขบวนนี้ก่อน
นี่ทั้งเกาะป่า

เพราะป่ามาไม่ธรรมดามากับคนป่า
คนป่าก็มาเมื่อกี้แอบเห็นปิกาจูนิดนึง

ไม่ได้มาจากป่าแต่มาจากในการ์ตูน

นี่ไงโอ้ตัวเหลืองนี่เห็นไหม
มี เฮ้ย พี่หมีบราว มากันเยอะจริง

ที่นี่คือที่จังหวัดจันทบุรีนะ
แล้วขบวนนี้เขาก็แห่ขันหมากยาว

บ้านเลขที่แปดสิบสี่ทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบล
บางสะเก้าอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนั่นแหละครับ
นี่เห็นไหมต้องคว้ามือถือขึ้นมาถ่ายถ่ายเอาไว้
เออปกติขบวนขันหมากเขาก็แหมมาแบบเจ้าบ่าวต้องนำนะ

นี่เป็นขบวนแบบโอ้โหอย่างกับพวกขบวนแฟนซีขบวนพวกกีฬาทรงกีฬาสี
เหมือนดูกีฬาสีที่ฉันหาอยู่เนี่ยยังไม่เห็นเจ้าบ่าว
อยากเจอเจ้าบ่าวใช่ไหมอยากเจอแล้ว
งั้นขอเบิกตัวเจ้าบ่าวออกมาได้แล้วจ้า

คิดว่าเขาจะถอดหัวถอดรูปออกมาแล้วเป็นเจ้าบ่าว ไม่ใช่

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะครับ เจ้าบ่าวชื่อว่านายสมพงศ์สุโขหรือว่าคุณเติร์ก

เขาก็เล่าให้เราฟังนะครับว่าเหล่าบรรดา คนที่เขามาร่วมงานที่แต่งชุดแฟนซีเนี่ย
เพื่อนทั้งนั้นเป็นการเซอร์ไพรส์ทางฝ่ายพ่อแม่เจ้าสาวไง

แหมจะไปขอลูกสาวเขาทั้งทีก็ต้องจัดเต็มที่อย่างนี้แหละครับ
ได้รู้เจ้าบ่าวเป็นคนอารมณ์ดี นะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนมาร่วมสร้างสีสันในขบวนแห่แบบนี้
แต่พอมาถึงโอ้โหทั้งเงาะป่าทั้งซาไก่ทั้งปิกาจูเต็มไปหมด

คือเรื่องของเรื่องเขาเซอร์ไพรส์กันนั่นแหละ
เป็นอีกหนึ่งสีสันแล้วก็ความประทับใจดี
ผมว่างานแต่งแต่ละที่เขาก็ต้องมีการสร้างความประทับใจที่มันแตกต่างกันไปนะ

ถึงวันหนึ่งเขาจะได้กลับมานึกถึงวันนั้นไงว่าเขามีความสุขกันมากแค่ไหน

สมมุติคู่บ่าวสาวนี้กลับมานึกวันหนึ่งจำได้ไหมตัวเอง
วันนั้นไงที่เขามาขอตัวเองแต่งแล้วเขาพาง้อป่ามาด้วย

งั้นคุณเริ่มคิดเลยนะงานแต่งคุณเนี่ยนะ